เป็นช่วงทองสำหรับใครที่จะร้องเรียนว่าคุณนะ
ถูกละเมิดสิทธิในพื้นที่สาธารณะ
โดยเฉพาะเรื่องของการทำโรงจอดรถ

อันนี้เขาบอกว่าสร้างมาเกือบสามปีแล้วโอ้โห

ทำดีอะ ทำถาวรเลย ค่ะ

งงตั้งนานว่ามันมาโผล่

เราก็สอบถามชาวบ้านมา

โหทำล้อมสังกษีอย่างดี

รถอะ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ถนนในหมู่บ้าน สาธารณะเลย ค่ะ
ถ้าดูไกลนึกว่าเป็นแบบห้องน้ำใครมาทำห้องน้ำไว้
ไม่ใช่สินี่คือโรงจอดรถกลางถนนครับ
ที่บ้านพระไลหมู่ห้าตะบนหัวทะเล
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาครับ
มีการติดตั้งโครงหลังคาเหล็กล้อมสังกษีอย่างดี
มีประตูกุญแจล็อกป๊อก ข้างในมีรถกระบะจอดอยู่คันหนึ่ง
นะครับสอบถามนายประสิทธิ์ศรีแก้วอายุห้าสิบหกปี
ชาวบ้านเล่าบอกว่าชาวบ้านในหมู่บ้านเขาเดือดร้อนนะพี่
ทุกหลังคาเรือนนะจากโรงจอดรถเนี่ย
คือจะผ่านก็มันเหลือเลนเดียวนะพี่
จากปกติมันต้องเล่นแล่นสวนกันได้นะครับ
แล้วพอฝนตกฟ้าขนองก็กลัวเหลือเกิน
กลัวไอ้สังกษีจากโรงรถเนี่ยมันจะปลิวเข้ารถยนต์เข้าบ้านใครเขา
สร้างมานานเท่าไหร่แล้วสามปีได้
แล้วก็เคยไปแจ้งเจ้าของหลายครั้งแล้วให้ลื้อถอนเจ้าของทำไง
นะครับเจ้าของไม่พอใจครับบอกว่าโอ้โหสร้างมานานแล้ว
ลงทุนสร้างโรงรถได้รู้ไหมหมดวงเงินไปตั้งหลายบาทจะให้ลื้อได้ยังไงนี่
เจ้าของบอกอย่างนี้บ้านหลังนี้นะครับไม่มีคนอยู่
เจ้าของเนี่ยย้ายไปอยู่หลังถัดไปห่างจากโรงจอดรถไปเกือบกิโลนะครับ
ห่างจากโรงจอดรถนี้ไปเกือบหนึ่งกิโลเมตร
นอกจากนี้ยังเคยไปแจ้งเทศบาลตะบนหัวทะเลด้วยนะนะครับ
เจ้าหน้าที่โอ้โหเจ้าหน้าที่แม่แนะนำ
ให้มันเข้ากับยุคสมัยได้ยังไงคือไปเจอตัวแล้วนะคุณผู้ชม
ไปเจอตัวเจ้าหน้าที่เป็นแล้วนะเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไงรู้ไหม

อ่า ไปเจอ

แต่ให้ไปร้อง เรียนในแอปเจ้าที่ บอกว่าเออคุณโหลดแอปไปร้องเรียนในแอปเทศบาลตำบลหัวทะเลซะ

ร้องตั้งแต่ยี่สิบสองมีนาคม

เท่าไหร่ เฮ้ย เฮ้ย หกสิบสี่

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะแล้วเรื่องมันเงียบไปไม่มีความคืบหน้า
ก็วิงวอนเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายหน่อยได้ไหม
เขาว่าเขาก็สร้างหลายหมื่นหลายหลายหมื่นบาทเขาบอกว่าอย่างนั้น

ก็ให้หน่วยราชการมาลื้อออกเลยก็ได้ครับ
ถ้าเจ้าของเขาไม่มาลื้อ
อายุสี่สิบห้าปีถ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านพระไล
นะครับหมู่ห้าท่านนี้ท่านนี้นะครับเล่าบอกว่าโอ้หลังจากนี้เดี๋ยวจะเร่งเข้าไปคุย
ทำความเข้าใจกับคนที่สร้างโรงรถนะแต่ถ้ายังไม่ตกลงกันไม่ได้ก็เดี๋ยวไปแจ้งเทศบาล
ฮะแจ้งเทศบาลระวังให้ลงแอปอีกนะท่านท่านผู้ใหญ่นะครับก็จะแจ้งเทศบาลให้รื้อถอน
แต่ถ้าเจ้าของโรงรถไม่ยอมรื้ออีกแล้วก็จะดำเนินคดีแล้วนะอ่ารอดูครับรอดูนะครับว่าทางนี้เขาจะแก้ปัญหากันยังไงนะฮะ ครับ